สาธุกันเลย ครับที่นี่คือวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามบ้านหนองแคตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับสาธุอนุโมทนาบุญก่อนเลย
เขาจะจัดงานพิธีทอดกฐินสามัคคีมหากุศล แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์กองกองละหนึ่งร้อยแปดบาทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮะ
ทั้งหมดทั้งมวลเพื่อสมทบทุนสร้างเจดีมหานาคนั่นเองครับ
ชาวบ้านนะเขาก็ร่วมกันนำต้นกระถิ่นสามัคคีมาแห่ทอดถวายที่วัดเนาะแล้วก็ถวายเนี่ยเพื่อเป็นการบูรณะวัดวาอาราม
แต่ที่มันแปลกแหวกหลุดโลกนี่ดูต้นเงินที่เป็นกระดาษล้วนๆส่วนใหญ่ต้นเงินมันจะเป็นธนบัตร เป็นแบงค์อะไรก็ว่าไป เป็นแบงค์
แต่นี่เป็นกระดาษกระดาษที่เห็นน่ะไม่ธรรมดานะน้องใบตองคุณชิสา ยังไงอะ
มันคือสลิปโอนเงินทำบุญออนไลน์
เธอเล่าว่าเธอขายของออนไลน์อยู่แล้วและเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่วัดนี้
และเห็นว่าทางวัดมีงานกระถิ่นเลยนำข้อมูลนี้ไปโพสต์ลงในแฟนเพจเฟซบุ๊คของเธอ
เพื่อเพื่อนชวนเพื่อนชวนเพื่อนในกลุ่มนั่นแหละมาร่วมกันทำบุญ
แต่หลายคนบอกไม่สะดวกไม่ใช่ว่าไม่สะดวกทำบุญนะ
แต่ไม่สะดวกมาก็เลยทำการโอนอย่างเดียว
ส่วนตัวเธอก็เลยทำการปริ้นต์ออกมาปริ้นต์เป็นกระดาษแบบนี้